คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
หน้าร้านไทยวัสดุสาขาจังหวัดเพชรบุรีนะคะเหตุการณ์เนี้ยเขาแบ่งเป็นสองฝั่ง
ฝั่งหนึ่งก็คือพนักงานสาวของร้านกับแฟนนุ่มของเขาอืม
อีกฝั่งหนึ่งก็คือรอปภของร้านกับภรรยาและลูกสาว คือตอนแรกเนี่ย
ภรรยาของรอปภที่นี่บอกว่าพนักงานสาวของร้านอะมองหน้าเขา ครับ
เขาก็เดินไปถามว่ามองหน้าทำไมพนักงานสาวหันมาเบะปากใส่สะบัดก้น
เบะปากใส่อย่างเงี้หรอ แล้วสะบัดก้นเดินไปเลยก็เลยโมโหเลยเกิดการทะเลาะกันแบบนี้
โอ้โห แต่รองผู้จัดการร้านบอกว่ามันไม่ใช่ ครับ
ภรรยาของรอปภที่เนี่ยกับพนักงานสาวที่เนี่ยทะเลาะกันมาก่อนเป็นเดือนเดือน อืม
เพราะหึงหึงหวงว่าตัวรปภกับพนักงานสาวเหมือนกับไปเป็นกิ๊กกัน นี่ค่ะ เอาเหรอ
แต่ที่เห็นเนี่ยนะคะนายสหรัฐที่เป็นลูกศรสีแดง
คือแฟนนุ่มของพนักงานสาวที่ร้านนี้นะคะ เหมือนไปเคลียร์ค่ะ ครับ
แล้วเลยกลายเป็นทะเลาะกันแต่ประเด็นคือตัวภรรยาของรอปภที่ชื่อว่านางขวัญตา
ไปทำร้ายนายสหรัฐก่อนตามคลิปภาพนะอันนี้ตามคลิปภาพตามข้อมูลแรกนะ
แล้วเหมือนกับว่าชี้มือบอกลูกสาวให้หยิบปืนในรถอืม
แต่นายสหรัฐเนี่ยคว้าปืนมาได้ก็เลยเอาปืนตบใส่นางขวัญตา
ลูกสาวนางขวัญตาไปขวางลูกสาวเลยโดนด้วยนี่ค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยคนก็มาห้ามกันก็เลยชุนละมุนชุนละเกกันอยู่แบบนี้
โอ้โห นี่แสดงว่ามีปืนกันทั้งสองฝ่าย นี่ไง ใช่
เออหากันง่ายจังเลยนะปืน ครับ นี่ไงดูสิคะ
พอจับแยกปุ๊บนะคะ ตำรวจก็ต้องมาตรวจสอบแหละ
ระงับเหตุด้วยอะ นางสาวนงนพัฒน์ธรรมสังอายุยี่สิบสามปี ครับ
ลูกสาวของนางขวัญตาที่เป็นภรรยาของรอปภค่ะ
มีแผลนะคะ ถูกตีด้วยปืนที่หัว ส่วนตัวนางขวัญตาเนี่ย
ที่หัวก็มีบาดแผลคือหัวบวมเลยแล้วก็ตามตัวก็มีรอยฟกช้ำ
ที่คอก็มีแผล นางขวัญตาอ้างว่าพนักงานสาวร้านนี้นั่นแหละ
มองหน้าเขา เขาก็เดินไปถามว่ามองหน้าทำไม
พนักงานสาวเบะปากใส่สะบัดก้นเดินไปเลย ก็เลยโมโหค่ะ ครับ
นะคะทีนี้เดี๋ยวทำเป็นแผนผังให้ดูเลยนะคะ
ว่าสองฝั่งมีใครกันบ้างที่ตีกันตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
ฝั่งหนึ่งก็คือครอบครัวของนางขวัญตาก็มีตัวนางขวัญตา
สามีก็เป็นรอปภที่ร้านนี้แหละ แล้วก็ลูกสาวนะคะ
อีกฝั่งหนึ่งคือพนักงานสาวของร้าน และแฟนหนุ่มที่ชื่อว่านายสหรัฐ
ลูกศรสีแดงในกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่แล้วก็มีเพื่อนด้วยนะคะ
แบ่งเป็นสองฝั่งแบบนี้ค่ะตำรวจบอกว่าเบื้องต้นเรียกฝั่งรอปภ.
และครอบครัวไปสอบปากคำนะคะรอปภนี่เขาชื่อว่านายสมหมายแก้วประเสริฐ
ไปสอบปากคำนายสมหมายกับนางขวัญตายืนยันว่ามันเป็นเรื่องมองหน้ากัน
อย่างที่นางขวัญตาบอกนั่นแหละเรื่องนั้นแหละแค่นี้มันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น
เรื่องแค่ผู้หญิงกับผู้หญิงมองหน้ากันน่ะทะเลาะกันเพราะมองหน้า
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยค่ะถ้าเขาเดินมาเขามองหน้าเรา
เราก็มองหน้ายิ้มให้เขาเขาก็ไม่ยิ้มให้เรา
แล้วเขาก็ทำหน้าแบบเบะกวนเราอะ เราก็เลยติดใจ
เราก็เลยปิดประตูรถเดินไปถามเขาหน่อยเดียวอะ
น้องว่ามองหน้าพี่แบบนี้มีปัญหาอะไรกับพี่เปล่า
โวยวายลั่นในไทยวัสดุเลย แค่มองหน้ากันนิดๆหน่อย
เป็นเรื่องเข้าใจผิดของผู้หญิงเขา นะครับ ไม่ใช่เกิด ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่
เขาไม่ได้มีปัญหาไม่มีอะไรกันเลย ตัวเราก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยว
ไม่เคยครับไม่เคยเรื่องชู้สาวผมไม่มีแน่นอน อายุปูนนี้แล้วครับ
ทางฝั่งของรอปภภรรยาและลูกสาวเขาให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะคะ
แต่เรื่องมันอาจจะไม่ใช่แค่นี้ค่ะเพราะว่าเราได้ข้อมูลมา
จากรองผู้จัดการร้านไทยวัสดุสาขาจังหวัดเพชรบุรี
ก็คือสถานที่ที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะเขาบอกว่าจริงแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่อง
มองหน้าเบะปากใส่แล้วไม่พอใจกันจนทะเลาะกันเรื่องมันมีมานานเป็นเดือนแล้วค่ะ
มีปัญหากับพนักงานสาวที่ร้านไทยวัสดุมาเป็นเดือนแล้วเพราะหึงหวง ครับ
หึงหวงคิดว่าตัวพนักงานสาวคนนี้กับสามีตัวเองที่เป็นรอปภเนี่ยทำงานที่เดียวกันแล้วเป็นกิ๊กกัน
เคยเรียกทั้งคู่มาเคลียร์กันแล้วเคยเรียกมาเคลียร์ตั้งหลายครั้ง
แต่นางขวัญตายังคิดว่าสามีที่เป็นรอปภกับพนักงานสาวที่อยู่ร้านเดียวกัน
เขาแอบชอบพอกันเป็นกิ๊กกันยังเชื่อฝังใจอยู่แบบนั้น
แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยค่ะตัวนางขวัญตาที่เป็นภรรยาของรอปภไปขู่พนักงานสาวก่อน
บอกว่าเดี๋ยวจะยิงทิ้ง วันนี้พกปืนมาด้วยเนี่ยปืนอยู่ในรถ
พนักงานสาวก็เลยกลัวถูกฆ่าโทรเรียกแฟนนุ่มให้มารับ
แฟนนุ่มก็คือนายสหรัฐนะคะพอแฟนนุ่มมาถึงก็เลยไปเคลียร์กับนางขวัญตา
ไปถามว่ามีปัญหาอะไรกับแฟนผม นางขวัญตาไม่พูดพร่ำทำเพลง
บีบคอนายสหรัฐเลยแล้วตะโกนบอกลูกสาวให้ไปหยิบปืนในรถมา
เดี๋ยวจะยิงทิ้งให้หมดจังหวะนี้แหละตัวนายสหรัฐก็มีปืนมาด้วย
ก็เลยคว้าปืนออกมาตบใส่นางขวัญตาลูกสาวนางขวัญตาวิ่งไปห้าม
ก็เลยโดนลูกหลงได้รับบาดเจ็บไปด้วยอันนี้คือข้อมูลจากรองผู้จัดการร้านนะคะ
ที่เขาบอกว่าจริงแล้วเรื่องมันเป็นแบบนี้
มันมากกว่าแค่การมองหน้าเบะปากใส่
มันไม่ได้ว่าเกิดจากที่แค่มองหน้าเบะหน้ากันแล้วก็ไม่พอใจอะไรกันคือผู้หญิงคนผู้หญิงที่เป็นแฟนรปภเนี่ยเขามาหาเรื่องอยู่นานละ คือเขาเข้าใจผิดมาตลอดว่าเป็นกิ๊กกันเป็นกิ๊กกันอะไรแบบนี้ซึ่งทั้งตัวรปภเองที่เป็นแฟนเขาทั้งตัวน้องพนักงานผมก็เคยคุยไปแล้วหลายรอบว่าไม่ได้อืม
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะตัวนายสหรัฐที่ใช้ปืนตบหน้านางขวัญตา
แล้วก็ลูกสาวของนางขวัญตาก็โดนลูกหลงไปเนี่ยค่ะตอนแรกหลบหนีไปนะคะ
แต่ว่าล่าสุดตำรวจบอกว่าได้มาพบตำรวจแล้ว
นี่ค่ะ มามอบตัวเรียบร้อยอยู่ระหว่างการสอบปากคำนะคะ ครับ ครับ